โดยรอบถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนเนี่ยก็ยังมีความเคลื่อนไหวอยู่
จิตอาสาต่างเขาก็ยังระดมกำลังกันมา
ช่วยร่วมกันทำความสะอาดแล้วก็ฟื้นฟู
ให้ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนเนี่ยกลับมาเป็นเหมือนเดิมสวยงามเหมือนเดิม
แล้วก็มีการเตรียมพิธีบวงสวงในวันพรุ่งนี้ด้วยนะคะ
ซึ่งบรรยากาศวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าคึกคักไม่แพ้วันแรกเลยค่ะ
จิตอาสาในเชียงรายเขาก็มาร่วมกันปรับปรุงภูมิทัศน์
ไม่ว่าจะเป็นปรับปรุงพื้นที่ไปล้างทำความสะอาดเก็บเต็นต์ต่าง
เจ้าหน้าที่เองก็บอกว่ายังไม่อนุญาตให้เข้าไปในถ้ำนะคะ
เพราะว่าน้ำในถ้ำตอนนี้ยังคงแรงอยู่ก็อาจจะเป็นอันตรายได้
ซึ่งพื้นที่บริเวณที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ย
ก่อนหน้านี้ก็คือจุดตั้งศูนย์อำนวยการร่วม
แล้วก็จุดที่สื่อมวลชนปักหลักรายงานข่าวในช่วงแรกนั่นแหละค่ะ

ดีที่มันแห้งแล้วนะคะไม่อย่างนั้นเนี่ยโอ้โห
สงสารรองเท้าเลยเอาไม่อยู่แน่นอน
เมืองต้นก็จะเป็นลักษณะของการทำความสะอาดกันก่อน

อุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์ต้องใช้เวลาแบบหลายเดือนอะนะ ใช่ค่ะ ซึ่งวันนี้เนี่ยนะคะ
การทำความสะอาดพื้นที่มี ห้า จุดด้วยกัน จุดแรกคือโซน เอ ก็คือบริเวณถ้ำหลวงค่ะ
ทำความสะอาดอาคารเก้าหลังขุดร่องน้ำปรับภูมิทัศน์ล้างถนน
เก็บขยะบริเวณทางเข้าแล้วก็ด้านนอกระยะทางถนนเนี่ย สองจุดห้า กิโลเมตร
จุดที่สองคือโซนบีบริเวณขุนน้ำนางนอนก็จะมีการทำความสะอาดอาคารสามหลัง
ตัดย่าปรับภูมิทัศน์ล้างถนนแล้วก็เก็บขยะบริเวณทางเข้าเหมือนกัน
จุดที่สามโซนซีค่ะก็คือบริเวณโดยรอบอบตโป่งผาวัดน้ำจำวัดบ้านจ้อง
วัดพระธาตุจอมนาคแล้วก็โรงเรียนบ้านจ้องก็มีการทำความสะอาดอาคารสามหลัง
ตัดย่าล้างถนนเก็บขยะเหมือนกัน จุดที่สี่โซนดีบริเวณกิ่วคอนางค่ะ
ก็จะต้องมีการลื้อถอนฝ่ายและท่อส่งน้ำลำเลียงจัดเก็บท่อส่งน้ำ
ปรับสภาพพื้นที่แล้วก็เก็บขยะห้วยมะกอก ส่วนจุดที่ ห้า โซน อี บริเวณบ้านผาหมี
ก็ต้องลื้อถอนฝ่ายเช่นเดียวกันรวมถึงท่อส่งน้ำลำเลียงจัดเก็บท่อส่งน้ำ
พูดมาทั้งหมดเนี่ยเสร็จหมดแล้วค่ะอืม
นายประจนปรัชกุลผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย
คนที่คนใหม่เนี่ยนะคะที่รับตำแหน่งใหม่เนี่ย
ก็เดินทางมาร่วมด้วยนะบอกว่าวันนี้มาดูความเรียบร้อย
แล้วก็ภาพรวมการทำงานของเจ้าหน้าที่และการปิดถ้ำซึ่งที่ผ่านมามีการประสานกับผู้ว่าคนก่อนแล้วก็คือทางด้านผู้ว่านรงศักดิ์ที่ย้ายไปเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา ก็บอกว่าหลังจากนี้จะมีการทำงาน
ต่อเนื่องค่ะ ตอนนี้อยู่ระหว่างปิดถ้ำเพื่อจะได้ฟื้นฟูก่อนที่จะเปิดให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวในอนาคตต่อไป เออจริงๆเราได้
แล้วก็ไปให้กำลังใจจิตอาสาด้วยนะคะก็มีการตรวจความเรียบร้อยของเครื่องไม้
เครื่องมืออุปกรณ์ต่างค่ะโดยบอกว่างบประมาณไม่สามารถประเมินค่าได้
กับสิบสามชีวิตนะคะส่วนตัวมองว่ามันคุ้มค่าไม่ต้องไปคิดถึงตัวเงินหรอก
งบประมาณมันเท่าไหร่ยังไงมันคุ้มมากที่ช่วยสิบสามชีวิตออกมาจากถ้ำได้
ส่วนหมอภาคค่ะ พันโทในแพทย์ภาคโลหันชุน ผู้บังคับกองพันเสนารักษ์ที่สาม
ซึ่งก็เป็นแพทย์ทหารที่ร่วมปฏิบัติการนี้นะคะคือก็อยู่กับทีมหมูป่าในถ้ำเนี่ย
ตลอด คอยดูแล เนี่ย ใช่ก็ดูแลเรื่องของร่างกายใช่ ก็ คือไปอยู่เป็นเพื่อน น้องๆเลย
เรื่องของจิตใจด้วยคอยพูด ให้กำลังใจตลอดนะคะหมอภาคบอกว่าตอนอยู่ข้างในกับเด็กๆทั้งหมดเนี่ยนะ ค่ะ
เด็กมีจิตใจเข้มแข็งมากนะคะรักชาติ นี่ส่วนระดับน้ำภายในถ้ำตอนนี้เพิ่มขึ้นกว่าเดิม อืม
จากตอนที่ซิลสี่คนสุดท้ายออกจากถ้ำพอสมควรคือน้ำไม่แรงแต่ยังไม่ควรเข้าไป อืม
คือตอนนี้ทำความสะอาดได้ก็แค่ด้านนอกเท่านั้นในถ้ำยังมีน้ำอยู่นะคะ
ผมว่ามันคิดค่าไม่ได้กับชีวิตของคน สิบสาม คนที่เป็นคนไทยและเป็นเด็กที่ที่น่ารักทั้ง สิบสาม คน
ที่ผมว่าเป็นเด็กที่น่ารักเพราะว่าหมอภาคเขาบอกกับผมว่าเก้าวันที่เขาอยู่ข้างในกับเด็กนั้นเด็กทุกคนขวัญดีมีระเบียบวิ
ในที่สำคัญคือใจสู้ทุกคน นะแล้วก็มีความ จงรักภักดีมีความชื่นชมในการที่จะเป็นคนดีของประเทศไทย
การที่เขาเป็นนักฟุตบอลนะก็คือเขา ห่างไกลจากยาเสพติดนะเขาใช้ใช้กีฬาเป็นเป็นเครื่องช่วยในการทำงานในการที่ จะกระตือรือร้นในการที่จะจะทำตัวให้เป็นคนดี
ฉะนั้นสิ่งต่างๆที่มันจมไปทั้งนั้นบางส่วนที่เป็นเครื่องมือแพทย์ที่เราออกมาไม่ทันก็ก็จมไป
เป็นการใช้สิ่งอุปกรณ์ทางทหารเพื่อช่วยคนไทย ผมว่ามันคุ้มค่า
ส่วนในวันพรุ่งนี้นะคะ เวลา เก้าโมงเก้านาทีช่วงเช้าค่ะ จะมีพิธีทำบุญใหญ่ที่บริเวณถ้ำหลวง
โดยจะจัดพิธีอุทิศส่วนกุศลให้กับนาวาตรีสมานหรือว่าจ่าแซม
และทำบุญให้เจ้าแม่นางนอนและสิ่งศักดิ์สิทธิ์
โดยมีการนิมนต์พระสงฆ์ยี่สิบแปดรูปตามความเชื่อมาด้วยนะคะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่และจิตอาสาที่ทำงานบริเวณหน้าปากถ้ำเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่า
นี่ มีลูกหมูป่าตัวน้อยออกมาหาอาหารค่ะ

แห่กันถ่ายรูปถ่ายคลิปใหญ่เลยเพราะว่า
หมูป่าตัวนี้ดูชินกับคนมากอะคือปกติแล้วนะ
หมูป่าเนี่ยแหมชื่อมันก็อยู่ในป่านะคะ

แต่ตัวนี้หมูป่าหรือหมูเลี้ยงก็ไม่รู้ดูสิ
กระดิกหางเลยอะคือคนเขาก็เอาน้ำเอาอาหารมาให้
แล้วก็ไปสอบถามเจ้าหน้าที่เขาบอกว่า
เจ้าตัวนี้ชื่อว่าเบคอน
เป็นขวัญใจของหน่วยซิลที่มาทำงานในภารกิจสิบเจ็ดวัน
ค้นหากู้ภัยส่งกลับนี่แหละมาบ่อยมาก
เห็นคนโพสต์ภาพในโลกโซเชียลเยอะมาก
เขาทำงานเขาทำงานกันก็วิ่งดุ๊กดิ๊กมาหาเขา
หน่วยซิลก็รักมากออกมาเจอกันทีก็เล่นหัวกันทีนะคะ

ตั้งชื่อให้ละกันว่าชื่อเบคอนแหมชื่อฟังดูอร่อยเชียว
คือเตรียมอะไรหรือเปล่า
แต่ก็เป็นขวัญใจมากแล้วก็นี่แหละค่ะถึงแม้หน่วยซิลจะกลับไปแล้วนะ
เบคอนก็ยังมาให้ความสนุกสนานความน่ารักกับจิตอาสาที่มาด้วย

คือทีมข่าวเราที่อยู่ที่นู่นก็เจอเจ้าเบคอนนะ
ก็ถ่ายคลิปส่งมาให้ดูเหมือนกันยังคิดเลยว่าเออมันน่ารักจังเลย
นะคะ ดูสนิทสนมกับคนนะคะ ไม่กลัว คนเลยนะคะมาก